ส่วนคนนี้ก็สวยร่างเล็กไซส์มินิสเปคหนุ่มทั่วเมืองไทย
ถ้าย้อนไปช่วงแบบสิบกว่าปีที่แล้วเหมือนจะย้อนนานนะ
เล็กแต่แซ่บใยตัวจี๊ดของวงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบอกเลยว่าพักหลังเนี่ยอาจจะเฟสจากงานหน้าจอไปบ้างนะ
ใช้ชีวิตส่วนตัวมากกว่าเลือกรับงานบันเทิงที่อยากจะทำจริง
ซึ่งวันก่อนเจอกับนักข่าวเราสิ่งหนึ่งที่ตะลึงก็คือ
เรียกได้ว่าเป็นหุ่นในฝันของสาวเขาเลยนะเอาจริงแบบ
คือมันหุ่นตะมุตะมิมากน่ารักอะแล้วคุณรู้ไหมว่าเห็นหุ่นแบบนี้
เราก็ถามว่าตัวเล็กแบบดูแลตัวเองดีขนาดนี้พี่กินข้าวกินปลาบ้างไหม
ร้านหมูกระทะเนี่ยบอกเลยว่าคือมิตรภาพ สนิทกันเลย
แต่เจ้าตัวเนี่ยมีเคล็ดลับคือกินเต็มร้อยวันนี้อีกหนึ่งวันต้องทำอะไร
ฟาสติ้งกินให้เบาที่สุด balance ชีวิตให้มันโอเค
เคยอ้วนเราบอกฮะเคยอ้วนด้วยเหรอพี่น้ำหนักมากที่สุดตอนที่มากที่สุดฟังดี
สี่สิบหกกิโล โอ้โหสี่สิบหกนั่นอยู่ปหนึ่งอะ
แต่คุณก็ต้องดูส่วนสูงเขาด้วยเขาก็ส่งตัวเขา
แต่คือใดตอนนี้คือน้ำหนักเหลือเตรียมตะลึงได้เลย

นั้นค่ะ น้ำหนักเท่ากับลูกชายดิฉันเลยตอนนี้
มันต้อง balance ดีๆแบบเราแบบเออเหมือนกับว่าพอเราพอเราทานเยอะมากอยู่ช่วงหนึ่ง
สมมุติไปทริปก็จะแบบปล่อยเลยพอกลับมาก็จะแบบ เออมีจังหวะที่แบบ
ไม่ fasting ไม่เช้าไม่กินข้าวเช้าข้าวกลางวันอะไปพักไปพักหนึ่งอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้แบบดูแบบ ดูพุงไหมดูพุงไหม

สมส่วน เออสมส่วนไม่มากไม่น้อยกำลังพอดี
ใช่เหมือนฟังตัวเลขน้ำหนักอาจจะน้อยแต่เขาสัดส่วน ตัวเล็กพอดีนะคะ ใช่
เซ็กซี่ตลอดการแบบนี้เรื่องหัวใจคุณแม่ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ไม่โสดค่ะซุ่มคบกับหนุ่มนอกวงการมาแปดเก้าปีแล้วอุ๊ยตายทำไมไม่รู้อะแม่
จริงก็คือพอรู้บ้างแต่นางไม่ได้บอกแหละ พี่แจ๊ครู้ใช่ไหม
นี่แหละค่ะถึงจะคบกันนานเท่าไหร่นะ
ตอนนี้มีความสุขกับชีวิตคู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ที่สำคัญไม่เปิดตัวจ้ะไม่ต้องมาอยากรู้ว่าคบใครนะคะ
เป็นยังไงให้แม่เล่าเองดีกว่าจ้า
อาจจะไม่ค่อยแบบทำตัวแบบเฮ้ยเราถึงตอนนี้แล้ว
เราจะต้องแบบ เป็นแพทเทิร์นอะแบบมีครอบครัวต้องมีลูกแล้วในจังหวะนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เงียบอยู่เฉยไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบก็ไม่ถึงกระถือเคล็ด
แต่คือรู้สึกว่าแบบไม่อยากวุ่นวายอะไรอย่างนี้ค่ะแบบเหมือนเราใช้ชีวิตตรงนี้สงบดีกว่า
ก็เลยอาจจะเงียบกิ๊บไปนิดนึง
พี่แจ๊คเขาคบมาแปดเก้าปีแล้วไม่ได้บอกใคร

จริงที่ทราบเพราะว่าคือเอาตรงเลยนะคะ
ไปไหว้ขอสารเจ้าแม่ทัพทิมเหมือนกัน

สะพานเป็นสารเจ้าแม่ทัพทิมที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย

ได้แล้วคือมันก็จะมีช่วงคบนานนะคะ
คุณผู้ชมเก้าปีก็จะมีช่วงแบบทะเลาะกัน
ก็ไปขอพรอีกสรุปก็คือยังได้คบกันอยู่ทุกวันนี้
แล้วพี่แจ๊คล่ะไปขอมาตั้งเก้าปีมีอะไร
ขอเรื่องแบบว่าความมั่นคงของการงาน

แปด แฟนจ๋าไม่ต้องถามว่าพลอยกับเชอรี่หนักเท่าไหร่นะจ๊ะเราไม่อยากบอกจ้า และในวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้ว